ฮีโร่คืออะไรฮีโร่คือคนร่างกายกำยำใช่ไหม
นะครับคอยช่วยเหลือคนคนนี้ไม่ต้องมีแขนเดียวด้วยซ้ำไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ แดดก็ร้อนนะครับ
แต่ว่ารถเนี่ยไม่รู้ว่าไม่เห็นไม่ได้ยินเสียง

ของรถพยาบาลหรืออย่างไรแต่พี่คนนี้นะครับ
หูก็ได้ยินใจก็ได้ยินนี่แหละครับ
แขนเดียวฝ่าแดดร้อนมาโบกหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับ
คนที่โพสต์คลิปนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำรถพยาบาล
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับคือใคร
เป็นใครมาจากไหนแต่อธิบายไว้สั้นๆบอกว่า
ถึงพี่จะมีแขนเดียวแต่ใจพี่สุดยอดเลยครับ
ขอบคุณที่ลงมาช่วยเปิดทางให้รถพยาบาล

คนดีของสังคมโอ้โหเท่านั้นไม่พอครับ
ชาวเน็ตเข้าไปชมกันนะครับไปชมแล้วบอกว่า

ไอ้คนที่ไม่คิดจะเปิดทางให้รถพยาบาลเนี่ย
ดูพี่แขนเดียวคนนี้ไว้ฮะ

โอ้โหเนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดจริง